บางปูแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกบางพื้นที่ก็คือบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อวานก่อนนี้ฝนตกไม่ลืมหูลืมตาถึงขั้นไหน
น้ำท่วมนิคมอุตสาหกรรมฮะ

นี่ชัดเจนนะนิคมอุตสาหกรรมที่บางปูจังหวัดสมุทรปราการครับ
น้ำขนาดไหนเป็นผลพวงของฝนตกไม่ลืมหูลืมตา

เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนก็พยายามที่จะเร่งระบายน้ำฮะ
ออกจากคลองออกจากตรงนี้ลงคลอง
เพื่อจะไหลลงทะเลแต่ทำค่อนข้างยาก
ค่อนข้างยากเพราะว่าเจอหลายน้ำ
น้ำเหนือบ้างน้ำหนุนบ้างน้ำฝนบ้าง
คราวนี้เนี่ยเครื่องก็ทำงานค่อนข้างหนักฮะ
แล้วที่สุดแล้วผลพวงจากการลุยทำงาน
น้ำลดลดไปได้หน่อยเดียวครับ
บริษัทบอกว่าต้องประกาศหยุดงานเลย
เจ้านายผมอยากทำงานโหไปดูเถอะ
ทำงานไม่ได้เลยฮะเอามีภาพตอนที่

เมื่อวานนี้รุนแรงมากนะสถานการณ์เนี่ย
มีอยู่รูปหนึ่งที่เขาแชร์กันที่รถมันท่วมทั้งคัน
ขอบกระจกรถแล้วมิดคันนี่ก็มีนะฮะ
รุนแรงเหลือเกินนี่คือนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับ
อ่านี่จากบางปูนะขยับต่อไปบางพี
บางพีเป็นอะไรบ้างบางพีเนี่ยเป็นชุมชนแล้ว
เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านดังนั้นโอ้โหอลังการงานสวยจริง
ข้าวของเครื่องใช้พังเสียหายไปหมดฮะ
รถยนต์รถจักรยานยนต์บางจุดเนี่ย

เมตรกว่าท่วมสิท่วมมิดไปเลยนะฮะ
เดือดร้อนเข้าทั่วหมู่บ้านอย่างหมู่บ้าน ในพื้นที่เนี่ย
เขาก็พยายามที่จะระบายน้ำระบายน้ำลงคลองแล้ว
ก็ลงจริงนะระบายน้ำลงคลอง
น้ำในคลองก็ควรจะพาน้ำมวลนี้ออกไป
แต่ไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไร
เพราะว่าในคลองเจอผักตบฮะและแน่นคลองไปหมดเลย
ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นการขวางทางการระบายน้ำ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูก็เอารถยกสูง
เอารถยกสูงไปเอารถบรรทุกไปสองส่วน

ไปช่วยนำคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยถ้าเขาอยากจะออกมาก็ให้พาออกมา

ก็คือร่วมกับตันยูก็เอาข้าวปลาอาหารไปส่งให้คนในบ้านด้วย

ท่วมชั้นหนึ่งเขาก็จะอยู่ชั้นสองกันไปนะฮะ
นี่คือสถานการณ์ที่บางปูและบางพีสมุทรปราการ ค่ะ
คือต้องยอมรับว่าสภาพอากาศมันแปรปรวนจริงๆเลยนะคะ